คุณผู้ชมคะวันนี้ดาวยังคงอยู่ที่เดิมค่ะ
ชุมชนบ้านบาดในกรุงเทพมหานคร
ชุมชนที่ทำบาทพระด้วยมือแห่งเดียวของไทย

เมื่อตอนที่แล้วดาวพาไปดูขั้นตอนที่หนึ่งถึงสี่ของการทำบาท
วันนี้มีหลายขั้นตอนที่สำคัญรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
จะมีขั้นตอนอะไรบ้างตามดาวและครูช่างฮิรันไปดูกันเลย
ค่ะ ครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ

ผมอันนี้บาทเนี่ยเราก็ไปออฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

พอเราไปออฟมาเสร็จปุ๊บเราก็นำมาตีตะเข็บ

ตีให้เป็นยังไงครับครูช่าง
ตีตะเข็บเนี่ยเมื่อกี้บาทมันยังไม่เรียบ

แล้วก็ตีให้มันเรียบใช้เวลาการตีก็ประมาณสักชั่วโมงก
กว่า อันนี้ไม่เรียบต่างกันเลยอะครูอันนี้ไม่เรียบเลย

ใช่ อันนี้ยังไม่ทำอันนี้ทำแล
คุณผู้ชมเปรียบเทียบดูนะคะเห็นไหมคะ

ชั่วโมงกว่า นะครับ ไหน
ไหนมาเที่ยวชุมชนบ้านบาดทั้งที
ถ้าไม่ลองทำบาทเหมือนมาไม่ถึงเลยค่ะ
วันนี้ดาวก็เลยขอลองทำสักขั้นตอนละกันนะคะ

จะต้องผ่านวิธีขั้นตอนตีตะเข็บ

ตีง่ายแต่ต้องเอาขาเนี่ยสองข้างเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย ตะเข็บนี่คือตะเข็บของแปดชิ้น

จะได้ไหมนะครู ได้ดิ
ไม่ตีมือตัวเองนะ อ่าตีอ่านั่น

อ่าเก็บเสียงนะ อืม

โดนนะ ฟังฟังยังไงถึงโดนคะครู โดนโดน
ดูฟังเสียงก็รู้แล้วว่าโดน

คุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปเราจะพาไปดูอะไรต่อนะคะ
แต่ยังคงอยู่ในนี้แหละค่ะชุมชนบ้านบาทค่ะ
เดี๋ยวขออีกสิบทีอีกสิบทีค่ะ
ขั้นตอนที่ห้าเป็นขั้นตอนการเคาะบาทให้เป็นรูปทรง
ภาษาช่างเขาเรียกว่าการลายบาทค่ะ
ช่างเขาจะใช้ค้อนลายบาดเคาะเคาะเคาะลงไปที่บาทค่ะ
โดยเคาะจากด้านในออกมาด้านนอก
เป็นการจัดรูปทรงของบาทให้มันกลมขึ้น

บาทจะสวยเป็นรูปทรงดีขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้แหละค่ะ

ช่างจะนำบาดที่ได้ไปตีเม็ดให้เรียบ

ที่เกิดจากการตีด้านในของการทำลายบาทค่ะ
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่หกแล้วนะคะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ถือว่าต้องใช้ความละเอียดมาก
แถมต้องใช้เวลาในการทำถึงสองชั่วโมง
จะเป็นขั้นตอนอะไรอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ

แล้วเรามาดูขั้นตอนหนึ่งก็เป็นขั้นตอนตะไบบาท

บาทเนี่ยมันจะเรียบได้นะเราต้องใช้ตะไบ
ครูคะจากจุดเมื่อกี้เรียบแล้ว

เรียบอีกอันนี้แบบให้เรียบให้เนียน
ค่ะ ค่ะ ให้สวย จะเป็นขั้นตอนที่เจ็ดของการทำบาตร

โดยเฉพาะช่างตะไบเนี่ยเขาจะเก็บรายละเอียดทั้งหมด
เนี่ยกระพุ้งตรงเนี้ยแน่นแน่นตรงกระพุ้งหน่อยนะ ค่ะ
ตรงไหนมันสูงก็กดให้มันต่ำลง
อันนี้สองชั่วโมงสองชั่วโมง หนัก

แต่ว่าขั้นตอนนี้ยิ่งทำให้เรียบมากขึ้น

ท่านเพิ่งย้ายมา โอ้โหขั้นตอนตะไปบาทยากนะครูช่างนะอันนี้
อันนี้ใช้เวลาสองชั่วโมง

มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วขั้นตอนที่แปดค่ะ
ขั้นตอนนี้ก็คือการรมดำ
การรมดำช่างจะนำบัตรไปเผาจนดำค่ะแล้วก็รอให้เย็น
คุณผู้ชมมันไม่ใช่ง่ายเลยนะ
และกว่าจะได้บาทแต่ละใบช่างเขาจะเหนื่อยขนาดไหนเนี่ยแปดขั้นตอนนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องราวของบาทเนี่ยยังไม่หมดนะคะ
ที่นี่เขาบอกว่ามีอุปกรณ์ที่เขาใช้ทำบาทที่มีอายุมากกว่าสองร้อยปี
อุปกรณ์ที่ว่านี่คืออะไรตอนหน้านะ
ดาวจะกลับมาเฉลยให้คุณผู้ชมได้รู้
ส่วนวันนี้ดาวและครูช่างฮิรัน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ

ตัวพัดลมตัวเร่งไฟคือภูมิปัญญา
ในประเทศไทยมีแค่สามตัวที่นี่คือหนึ่งในสาม

ตามกันแบบยาวนี่เป็นหนังไตรภาคปะเนี่ย
ซีรีส์ตอนแรกว่าจะไปเสนอ Netflix แล้วล่ะตอนแรก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ